เพราะว่าเรื่องของการที่จะไปลงทะเบียน
เพื่อได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะ
มีคุณตาคุณยายท่านหนึ่งคู่หนึ่งนะครับ

เอาเรื่องราวของคุณตาคุณยายคู่นี้มาโพสต์ไว้
บอกดูสิคุณตาคุณยายคู่นี้ออกจากบ้านมาตั้งแต่เที่ยงคืน
เดินทางไกล สามสิบห้า กิโลเมตร
แล้วก็มาอยู่หน้าธนาคารเพื่อจะรอรับบัตรคิว
คุณตาคุณยายป้อนข้าวกันให้กิน
แล้วเรื่องนี้พอออกไปโลกโซเชียลเขาบอกโอ้โห
เห็นใจคุณตาคุณยายเหลือเกินนะสงสารคุณตาคุณยาย
แล้วก็มีการตั้งคำถามในโลกโซเชียลด้วยไงคะ
ว่าสรุปแล้วใครชนะเนี่ยทำไมถึงต้องมาเจอภาพแบบนี้
สงสารผู้สูงอายุทั้งสองคนและนี่คือไม่ใช่วันแรกด้วยไง

ผมขอดูคลิปสักนิดนึงนะคนที่ไปถ่ายมาเนี่ย
เขาถ่ายคลิปแล้วคุณตาคุณยายทำอะไรอยู่นะฮะ
นี่แหละครับก็ที่มาของคลิปนี้นะครับ
เพราะว่าสมาชิกเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าพี่ฝนกมลทิพย์เนี่ย
แชร์ภาพสองตายายที่นั่งกับพื้นหน้าธนาคาร
้อนข้าวกันทั้งคู่เดินทางมารอลงทะเบียน
ออกจากบ้านมาตั้งแต่เที่ยงคืนถึงธนาคารตีสี่
ไม่มีเงินสักบาทเลยนะหวังที่จะได้เงินเยียวยา
โดยในโพสต์ระบุว่าเพราะชีวิตคนมันเลือกเกิดไม่ได้
สงสารตากับยายจังมาลงทะเบียนเยียวยา
ออกจากบ้านเที่ยงคืนมาถึงธนาคารตีสี่
ไม่มีสักบาทหวังจะได้เงินเจ็ดพัน
แฮชแท็กเราชนะเครื่องหมายคำถามตัวโตสองเครื่องหมาย
ทั้งนี้พบว่าหลังจากมีการแชร์ภาพดังกล่าว
ความช่วยเหลือก็หลั่งไหลไปหาคุณตาคุณยายทั้งคู่นะครับ
แล้วก็มีการตรวจสอบพยายามตรวจสอบว่าคุณตาคุณยาย
ทีมข่าวของเราสอบถามไปยังพี่ฝนเจ้าของโพสต์
ได้รับคำตอบว่าพี่แกถ่ายที่หน้าธนาคารกรุงไทย
สาขาท่ามะเขือที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
เพราะว่าไปเข้าคิวจะรอลงทะเบียนโครงการเราชนะช่วงเช้า

ก็เลยเข้าไปพูดคุยสอบถามชีวิตความเป็นอยู่ของท่าน
ว่าท่านมาจากไหนมากันยังไง
คุณตาคุณยายบอกว่ามาจากตำบลวังไสที่อำเภอคลองขลุง
ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างกันมาตั้งแต่เที่ยงคืน
ถึงหน้าธนาคารเกือบตีสี่ระหว่างรอ
คุณตากับคุณยายก็ง่วงนอนจนนั่งผอยหลับคาเก้าอี้หลายครั้ง
สักพักก็เห็นยายนำห่อข้าวเหนียวหมูมากิน

ตอนแรกคิดว่าเป็นคู่ที่น่ารักดีแล้วก็น่าสงสารมากด้วย
ก็เลยถ่ายคลิปลงเฟซบุ๊กนะครับ
ปรากฏว่าทั้งคู่ไม่ได้เป็นคู่รักคุณ
กลายเป็นคู่แม่ลูกนะครับเพราะทีมข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านเลยนะครับ
บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่สิบ บ้านซับมะนาว
ตำบลวังไสอำเภอคลองขลุงนะฮะตามที่อยู่ของคุณตาและคุณยาย
ตอนแรกไม่เจอคุณตาและคุณยาย
ถามชาวบ้านบอกว่าคุณตาคุณยายอยู่บ้านนี้หรือเปล่า
ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าทั้งคู่เป็นแม่ลูกกัน
ผู้เป็นแม่ชื่อว่านางน้อยเอี่ยมสะอาดอายุแปดสิบเอ็ดปีแล้ว
ส่วนผู้เป็นลูกชื่อนายจำเนียนเอี่ยมสะอาดอายุหกสิบสองปี

คุณตาคุณยายออกไปทำธุระที่ธนาคารยังกลับมาไม่ถึงบ้านเลยคุณ
ผู้สื่อข่าวของเราไปถึงบ้านคุณตาคุณยายก่อนแล้วนะฮะ
แล้วก็มีชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่าเห็นนะ
เห็นคุณตาคุณยายกำลังซ่อมรถอยู่ในตัวตำบลวังไซ
เหมือนรถพ่วงจะเสียผู้สื่อข่าวของเราก็เลยขับรถไปเลยฮะ
ไปตรงจุดไปตรงพิกัดที่รถพ่วงคุณตาคุณยายเสีย

เจอรถพ่วงคุณตาคุณยายเจอคุณตาคุณยาย
แล้วก็เจอยูทูปเบอร์ชื่อก๊อฟปี้

เขาก็ให้การช่วยเหลือคุณตาคุณยาย
โซ่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างให้กับรถของคุณตาคุณยาย
ก็พารถไปที่ร้านช่างแก้ววังไสนะครับ

โซ่จักรยานยนต์รถพ่วงให้กับคุณตาคุณยายฟรีเลย
แล้วก็หนุ่มยูทูปเบอร์คนนี้ก็ได้ซื้อนมซื้อน้ำ
แล้วก็มอบเงินเป็นค่าน้ำมันให้กับคุณตาคุณยายด้วย

เห็นคุณตาคุณยายเดือดร้อนนะครับ
ทีนี้เมื่อผู้สื่อข่าวของเรามาพบมาเจอคุณตาคุณยายแล้ว
ก็ต้องพูดคุยกับชีวิตความเป็นอยู่ของคุณตาคุณยายแม่ลูกคู่นี้นะครับ
แม่ลูกคู่นี้อยู่กันเพียงสองคนแล้วก็หมาอีกหนึ่งตัวที่บ้านนะฮะ
ลูกหลานคนอื่นไปอยู่ต่างจังหวัดแล้ว
ก็มีลุงจำเนียนที่อยู่ดูแลแม่ที่บ้าน
ลุงก็เล่าให้ฟังว่าแม่สายตาฝ้าฟางแล้วมองไม่ค่อยเห็นแล้ว
ที่บ้านไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน
ก็เลยต้องพาแม่ไปลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยสาขาท่ามะเดือ
เพื่อนำเงินจะมาซื้ออาหารหวังได้เงินจากโครงการ เจ็ดพัน บาทในโครงการเราชนะใช่ไหม
ไปธนาคารมากี่วันแล้วครับคุณลุง
ผู้สื่อข่าวเราก็ถามคุณลุงบอกไปมาสองวันแล้วลูกเอ้ย
ไปมาสองวันที่ผ่านมาไม่ได้คิวเลยเพิ่งมาได้คิวเนี่ยวันนี้แหละ
ลุงเนี่ยไปจับคิวไม่ทัน ลุงพยายามออกแต่เช้ามืดเลยเออ
ไปถึงธนาคารมันก็โอ้โหต้องผ่านหลายกิโล
ไปถึงโอ้หมดคิวแล้วคิวไม่ทัน
พอวันที่สามก็เลยตัดสินใจนะฮะ
พาแม่นั่งรถจักรยานยนต์พ่วงข้างออกไปตั้งแต่เที่ยงคืนคุณ
โอ้โหสามสิบห้ากิโลเมตรอะค่ะ
กิโลไปถึงธนาคารตีสามกว่าห่อข้าวไปกินด้วย
เอาผ้าห่มไปห่มนอนรอกับแม่ที่หน้าธนาคารเลยนะฮะ

วันนี้ก็เลยได้คิวแรกเจ้าหน้าที่ธนาคารนั้นดูแลเป็นอย่างดี
สรุปแล้วลงทะเบียนเสร็จ ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
แต่คุณตาคุณยายยังต้องรอผลนะต้องรอผลนะฮะ
แล้วก็พากันกลับบ้านระหว่างทางอ้าวโชคร้ายรถมาเสียอีกรถพ่วงเนี่ย
เพราะว่าแหมคือไปกลับเนี่ยมาสามวันแล้วนะคะ

ช่วยซ่อมรถให้จนท้ายที่สุดเนี่ย

คือกลับถึงบ้านได้แบบปลอดภัย
ก็รอยยิ้มของคุณยายผู้เป็นแม่

ลุงรู้ไหมว่ามีคนเขาถ่ายคลิปลงโซเชียล

ฟังเสียงคุณลุงจำเนียนกันนะฮะ
แล้วรู้ตัวไหมลุงว่ามีคนถ่ายคลิปลงโซเชียลอะ
แล้วมีคนเข้ามาแชร์มาดูเป็นล้านเลย

แม่ป้อนข้าวลูกเนี่ย รู้ไหม

หลังแม่อย่าป้อนหนูนะ เออ

อ

ตอนนักข่าวไปสัมภาษณ์มันกลายเป็นอีกฟิลล์หนึ่งเลยนะ
มันไม่ได้ดูแบบน่าสงสารเหมือนตอนแรกที่โพสต์

คุณลุงเรียกแทนตัวเองว่าหนู
หนูเรียกกับคุณแม่พูดกับคุณแม่

เพราะผู้สื่อข่าวก็แซวมาตอนแรกนะแหม
นึกว่าคู่รักเดี๋ยวคุณยายป๊าบเลย

ทีนี้ครับทีมข่าวก็ได้ข้อมูลบัญชีของธนาคารนะฮะ
เผื่อชาวเน็ตอยากจะช่วยเหลือบริจาคเงิน
ให้กับคุณลุงกับคุณยาย
สามารถบริจาคช่วยเหลือได้ที่ธนาคารทกศสาขาปางศิลาทอง
เลขที่บัญชีขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ
ชื่อบัญชีนี้เป็นของคุณลุงจำเนียนฮะนายจำเนียนเอี่ยมสะอาด

ใช่ค่ะคือนักข่าวของเราไปเช็คไง
ปรากฏว่าเราไปประสานกับทางธนาคารด้วย

แล้วก็ตอนเช้าพานายอำเภอไปที่บ้านของคุณตาคุณยายด้วย
ถูกต้องค่ะปรากฏว่ายอดเงินที่โอนเข้ามาเนี่ยคุณผู้ชม
มากกว่าหกล้านบาทค่ะ
นี่คืนเดียวเหรอ คืนเดียวนะฮะ ใช่ค่ะ

ทีนี้หลังจากนี้จะทำยังไงเงินก้อนนี้เยอะมาก
ก็จะต้องมีการตั้งกรรมการในหมู่บ้านรวมถึงครอบครัว
จะได้บริหารจัดการเงินก้อนนี้นะคะ
ก็น่าจะเพียงพอกับความต้องการของทั้งคุณลุงกับคุณยาย
แล้วก็เห็นว่าน่าจะปิดรับบริจาคแล้วด้วยนะคะ
เออนะครับตอนเช้าที่ทีมข่าวเราไปที่บ้าน
ก็จะไปเจอคุณเล็กบุญทัศน์อายุหกสิบสองปีแล้ว
คุณป้าเล็กเป็นน้องสาวแท้ของคุณลุงจำเนียน
แน่นอนก็เป็นลูกสาวแท้ของคุณยายด้วยนะครับ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเธอก็เป็นคนดูแลทั้งสองคน

รับว่าความลำบากในครอบครัวมีจริงนะครับ
หลังจากที่เป็นข่าวต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงาน
เกี่ยวข้องที่เข้ามาช่วยเหลือและผู้ใจบุญทั่วประเทศ

คิดว่าเพียงพอแล้วที่ทั้งสองคนจะได้รับ
และจะใช้ชีวิตอยู่กันต่อไปนะครับ
คุณลุงล่อนภูลเลิศซึ่งเป็นเพื่อนบ้านนะ

ก็นับว่าเป็นบุญของครอบครัวนี้เหมือนกัน
ที่สังคมให้ความช่วยเหลือนะครับ
ทีนี้ด้านของนายอำเภอฮะนายอำเภอคลองขุงนะฮะนายอำเภอสะดุดีพุทธัง
บอกว่าจากนี้ไปจะทำการแต่งตั้งคณะกรรมการหลายฝ่าย

สมกับที่ทุกคนทั่วประเทศช่วยเหลือ
โดยยอดเงินตอนนี้อย่างที่บอกไป หก ล้านกว่าบาทแล้ว
มากเพียงพอแล้วปิดบัญชีแล้ว
พร้อมจะจัดการบริหารเงินให้คุณยายแล้วก็คุณลุงแล้วก็ครอบครัวนี้
ใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าที่สุดเลยนะครับ
โอ้ขอบคุณน้ำใจของคนไทยด้วยนะฮะ